ในร่างกายของพี่อิ๋วเนี่ยทุกข์ด้วยโรคอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีโรคหอบ โรคไต แล้วก็ภูมิแพ้ เบาหวานไขมัน
ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมียาไหม?
กินอะไรอยู่นะตอนนี้เพื่อบรรเทาอาการ

หมอเขานัดแล้วแต่ไม่มีตังค่ารถไป
ภรรยาป่วยอย่างนี้ ไปหาหมอไม่มีค่ารถ
พี่นาฏรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้?
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่กำลังดูไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปกับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
อาทิตย์หนึ่งเรามาสู้กันสองวันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ
บรรดานนักสู้ชีวิตก็จะมาร้องเพลงร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่นะครับ
รับจากรายการของเราไปเลยนะครับ หนึ่งล้านบาท
จะทุกข์จะสุขจะยากดีมีจนแค่ไหน
แต่สิ่งที่สำคัญค่ะกำลังใจอย่าลดค่ะ
เมื่อครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับผู้หญิงตัวเล็กที่มีหัวใจยิ่งใหญ่
ที่เขาจะสู้เพื่อสามีแล้วก็ลูกของเขาค่ะ
ตัวเล็กจริง นะครับ เราไปพบกับภาพเรื่องราวชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ ตัวเล็ก มาก
ชื่อเกษณีนามสกุลท่าดี ชื่อเล่นอิ๋ว อายุ สี่สิบห้า อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เป็นคนกระดูกไม่โตตั้งแต่เกิด
สาเหตุเกิดจากที่ว่าแม่เขาไม่อยากจะมีลูก
เขาก็เลยทำแท้งเราออก และเราไม่ออก
แล้วเราเกิดมาเราก็ตัวเล็กสูง ร้อยยี่
นอกจากเป็นโรคตัวเล็กแล้วก็ยังมีโรคหอบหืด
แล้วก็เป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
แต่เราไม่ได้ไป เพราะเราไม่มีตังค่ารถ
เงินค่ารถไปกลับสามสิบบาทเราก็ยังไม่มีตังค์

ก็กลัวคือเรามีห่วงคือห่วงลูกกับห่วงแฟน

ถ้าเราตายลูกจะอยู่กับใคร
อิ๋วค่ะระหว่างไม่มีเงินไปหาหมอกับระหว่างไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน

ไม่มีก็ให้ลูกกินข้าวที่โรงเรียนอย่างเดียว
พี่อิ๋วเงินติดกระเป๋าเนี่ยในครอบครัวเนี่ย มากสุดกี่บาท

บางทีไม่มีเลยสักบาทยังมี
ก็คงจะจำกันได้นะครับแล้วก็ย้ำถึงเรื่องราวของเธอ
ตอนนี้เธอพร้อมอยู่แล้วนะครับเป็นครั้งที่สองในรายการของเรา
คุณอิ๋วนะครับหญิงร่างเล็กที่เจ็บ
กายจากโรคภัยแต่ใจกลับยืนหยัดเพื่อลูกครับ
เชิญครับนี่ครับเชิญครับคุณอิ๋ว เชิญครับ สวัสดีนะครับคุณอิ๋ว
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมากับสามีนะครับคุณนาฏ
แล้วก็ลูกชายคนเดียวนะครับน้องทัชนะครับ

นะคะพี่อิ๋วค่ะนอกจากทุกข์ด้วยความอด
ทุกข์ด้วยความไม่มีแล้วในร่างกายของพี่อิ๋วเนี่ย

ก็มีโรคหอบ โรคไต แล้วก็ภูมิแพ้ เบาหวานไขมัน
ไขมันความดันถ้าเป็นเบาหวานไม่ไขมันต้องมีความดันด้วย

เดี๋ยวคุณอิ๋วทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับโรคไตเนี่ย มียาไหม เออมี ยาไหม ไม่ได้กินเลย กินอะไรอยู่นะตอนนี้ เพื่อ บรรเทาอาการ ไม่ได้กิน เพราะว่าอะไร ไม่ได้ไปหาหมอ หมอเขานัดแล้วแต่ ไม่มี ตังค่ารถไป หมอเขานัด คือ ปล่อยให้ความดันสูงเป็น
ไม่ดีหมอเขาบอกเลยไม่ดียังยังไงต้องกินยาควบคุมไว้นะครับ ก็พอถามกันว

ก็กลับมาจุดเดิมคือไม่มีสตางค์ ไม่มีสตางค์ไม่ได้ไม่ได้ไปตรวจ
เจ็บปวดทรมานกับโรคที่เป็นอยู่หลายโรคเนี่ย

ก็คือมันพูดไม่ได้พูดไม่ออกเลย

เราก็ต้องทนเจ็บปวดตัวเราเอง
เพราะว่าตัวเราเจ็บตัวเราปวดคนเดียว
พี่นาฏค่ะเห็นพี่อิ๋วนี่เขาปวดทรมานอ่อนแอ

เขาไม่แสดงความอ่อนแอให้เป๊กเห็นเลย
อยู่กันในครอบครัวมีบ้างไหมคะ?

แล้วเวลาเขาแสดงความอ่อนแอเขาเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็ว่ามันจะปวดหลังปวดท้องอะไรตามตัวเนี่ยครับ

ผมก็ไปหาหยิบไปยืมคนข้างบ้าน
ได้ร้อยสองร้อยก็ พอ พอได้ค่ารถไปครับ
พี่อยู่กินกันมาในซีริรวมเลยกี่ปีคะ

ถามว่ามีไหมครับแต่ไม่ได้ถึงไม่ได้ไม่ได้ตบตีกันนะครับ

ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกด้วยความสูงด้วยอะไรแบบนี้
ทำไมมันถึงลงตัวได้ในความรักของทั้งคู่
ก็เห็นความดีรักความดีของเขาครับ

น้องทัชครับ รักคุณแม่ไหม

ภูมิใจอะไรในตัวคุณแม่บ้างครับ
ก็ แม่เป็นคนดี
ทำกับข้าวแล้วก็หาอาหารให้กินครับ

ผู้หญิงตัวเล็กอะตอนท้องนี่เป็นยังไง เขาตัว ใหญ่นะ เออ ท้อง ใหญ่

ออกมากี่โลครับน้องทัศน์เนี่ย

โอ้โห

แล้วตอนเลี้ยงลูกช่วงที่ลูกนั่งได้แล้ว

เราก็เลี้ยงตามภาษาเรา

เพราะว่าเราอุ้มเราก็อุ้ม ตามแขนตามอะไรของเราอย่างนี้
บางทีตัวเขาใหญ่กว่าเราก็อุ้มสองมือ
ทัชครับเนี่ยตอนที่พี่เป๊กถามคุณแม่นะ
ว่า อุ้มยังไงคลอดยังไงอยากให้ทัชตั้งใจฟังตรงนี้ครับ
ตัวเล็กมากเลยแม่ต้องยกทัชดูแลทัช
ตอนนี้ทัศน์สูงกว่าแม่แล้วพ่อไปทำงานต้องดูแลแม่ให้ดีนะ
ต้องช่วยแม่นะต้องอย่าดื้อกับแม่นะเพราะตัวหนูสูงกว่าแม่แล้ว
นะช่วยแม่ทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้าน

หมูยอกับไข่เจียวก็เก่งแล้ว
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เราจะเข้าสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ที่พี่อิ๋วนะคะ
ตั้งใจตั้งแต่เดิมทีเลยว่ามาแล้วอยากได้เงินไปใช้หนี้เป็นจำนวนสองหมื่นบาท
เรากำลังจะเข้าสู่เกมนี้พี่อิ๋วค่ะ ถ้าเปิดอินโทรมาแล้วเพลงมันไม่เป๊ะปัง ไม่ปั๊วเนี่ย ค่ะ
ตัวช่วยนี่ต้องใช้เลยนะคะพี่อิ๋ว
ตอนนี้คุณอิ๋วมีเงินสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นบาทสามารถหยุดได้นะครับ ตอนไหนก็ได้
ฟังแล้วก็โอ้โหมันยากเหลือเกินเพลงนี้ร้องไม่ไหวแน่มีตัวช่วยก็ไม่ไหว
อยากได้แค่หมื่นหนึ่งก็บอกว่าหยุดก็รับหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดเพลงต่อไปนี้ถ้าเกิดร้องผิดไอ้ที่มีหมื่นนึง เหลือครึ่งหนึ่งนะ
เหลือห้าพันนะครับคุณอิ๋วพร้อมไหมครับคุณอิ๋ว

นะ เรามาสู้กันอีกยกหนึ่งวันนี้
ถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรเพลงที่สอง มาครับ
นี่คืออินโทรเพลงเป้าหมายของพี่อิ๋วค่ะเพลงนี้ถ้าร้องสำเร็จมีมูลค่าสองหมื่นบาทตามที่ตั้งเป้าอยากจะได้เอาไปใช้หนี้
อิ๋วค่ะฟังอินโทรไปแล้วเพลงนี้เป็นยังไง
ก็ประมาณแปด
ประมาณแปดสิบค่ะ
เทียบกันกับเพลงแรกเพลงนี้ยากกว่าหรือเพลงแรกยากกว่า
ก็ พอๆกันแหละค่ะ
พอกันถ้าคิดว่าจะเอาสองหมื่นแล้วมีทางเป็นไปได้ก็บอกว่าสู้แต่ถ้าสู้แล้วหยุดไม่ได้แล้วนะครับถ้าสู้แล้วต้องต้องสู้ไปตลอด

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาทคุณอิ๋วครับตกลงว่าคุณอิ๋วจะสู้หรือจะ หยุดครับ

สู้ครับ

ไม่ใช้ครับ แม่
ตัวเล็กแต่ใจแข็งแรงมากค่ะ

พี่อิ๋วค่ะ ขอให้มีสมาธิให้ดีนะคะ

สำคัญกับพี่อิ๋วแล้วก็ครอบครัวมาก

ตกลงไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำนะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลง มาครับ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะมีหน้ามา
ต้องคนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำยั่วยั่ว
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืด
มน
เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอ ที่ไรเห็นมีแต่แกล้งเสียบแทงหรือไทยเราเลือดทน
ต้องยอมดีกายแลกกับความจน ฉันจึงงงมนก็เพราะคนกรุงเทพหลวง